ผลงานบ้างเหมือนกันนะคะนี่เคสนี้เขาบอกจับได้หลายรายการเหมือนกันค่ะ
ไส้กรอกหมูยอไหนจะมีกุญเชียงเนื้อสัตว์
แต่มันเป็นการลักลอบนำเข้าไง
เพราะมันอาจจะมีการปนเปื้อนเรื่องโรคของสัตว์สู่สัตว์หรือสัตว์สู่คนได้นะคะ

โอ้ เก่งมาก

เรื่องดมก็ต้องยกให้เขาแล้วไหมล่ะคะ
คิดว่าตำรวจฝีมือดีแค่ไหนก็น่าจะสู้เขาไม่ได้
เขาดมกลิ่นเก่งมากแล้วเปิดเจอของกลางด้วย

หิวหรือเปล่า เขาเลยแบบรู้ว่ากระเป๋านี้มันมีอาหาร
ก็เป็นไปได้อยู่นะคะแต่เขาจับถูกใบไงคุณ
คือบางกระเป๋ามันก็มีอาหารปกติใช่ไหม
แต่เขาจับแต่ใบที่มันผิดปกติที่มันผิดกฎหมาย
นี่เป็นอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ

ต้นทางท่าอากาศยานานาชาติเหมือยหลานเมืองไฮโจประเทศจีนนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสุนัขบีเกิลตัวนี้เนี่ย
ตรวจพบไส้กรอกหมูหนึ่งร้อยแท่ง
น้ำหนัก แปดจุดห้า กิโลกรัมราคาประมาณ สองพัน บาทค่ะ
ซึ่งถูกขนมาในกระเป๋าเดินทางสีดำ
ถามว่าทำไมต้องจับไส้กรอกหมูด้วย
คือผลิตภัณฑ์นี้มันมีความเสี่ยงนำโรคระบาดสัตว
หรือว่าโรคระบาดสัตว์สู่คนที่อาจจะปนเปื้อนมา
และแพร่กระจายไปในที่ต่างได้
ถ้าขนส่งโดยไม่มีการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐบาล
ควบคุมการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ค่ะ
ย้ำเตือนข้อความแล้วก็โพสต์ภาพไส้กรอกแดงเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะว่า
ใครพบเห็นสินค้าหน้าตาแบบนี้ที่ไหนในไทย
โปรดแจ้งเบาะแสเพราะเป็นสินค้า
มีความเสี่ยงการปนเปื้อนเชื้อโรคระบาดสัตว

คือทำให้หมูตายและทำให้เกิดความเสียหายในผู้เลี้ยงหมูเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ได้ผ่านการตรวจรับรองด้านสุขอนามัยสัตว
จากกรมประสุทธิ์แล้วก็ยังไม่ได้อนุญาตให้นำเข้าประเทศไทย
ตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี สองห้าห้าแปด ด้วยนะคะ
พอเผยแพร่ข้อมูลไปอุ้ยคนส่งมาเต็มเลยค่ะคิง

บอกว่ามีไส้กรอกแบบเนี้ย เขานิยมกินกันในร้านสุกี้ชาบูเต็มเลยอะ
แต่อาจจะมียี่ห้ออื่นที่มันได้สุขอนามัยด้วยมั้ง

ค่ะ เออเดี๋ยวคุณต้องคุณต้องดูแล้วแหละแต่ตอนที่เรา คือผมก็ชอบกินไส้กรอกนะ
กินมันมาเป็นตัวเนื้อแล้วไงมัน ไม่ได้มาเป็น ห่อ ต้องสอดส่องดูตามถุงถัง ขยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิบสี่กรกฎาคมจับได้อีกล็อตนึงนะคะเออใช่ ก็ต้องเช็คให้ดีแล้ว ล่ะอืม
ก็ของที่เวียดนาม จับหมูยอได้ค่ะ หมูยอเจ็ดชิ้นน้ำหนักสี่กิโลกรัม
มูลค่าหนึ่งพันหกร้อยบาทนี่แล้วก็มีเนื้อวัวตากแห้งอีกหกแพ็ค
น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมมูลค่าเจ็ดร้อยบาท
นี่ก็คือไม่ผ่านอีกเหมือนกันโอ้โหวันเดียวกันหกโมงห้าสิบสามนาที
ช่วงเย็นนะคะสัมภาระเที่ยวบินทีจีหกหนึ่งสาม
สายการบินไทยแอร์เวย์ต้นทางจากท่าอากาศยานานาชาติ
ช่างช่วยเมืองคุณหมิงประเทศจีนจับหมูป่าสดสองแพ็คสามกิโลกรัม
สามพันบาท จับกุญเชียงอีกหนึ่งแพ็ค ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม สองร้อยห้าสิบบาท
ซึ่งทั้งหมดที่เราให้คุณผู้ชมดูที่หน้าจอเนี่ยนะคะมันคือสินค้าที่
ถ้านำเข้าส่งออกโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ผิดตามกฎหมาย
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับผลงานของเจ้าหน้าที่
บีเกิลปรบมือให้เลยนะคะ สุดยอดเก่งมากๆนะครับ
กรมปศุสัตว์ฝากย้ำมานะครับว่าถ้าสินค้าไหนที่ได้รับการรับรองจาก
กรมปศุสัตว์แล้วให้สบายใจได้ปลอดภัยจริงๆนะครับ
แต่ว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องแอบนำเข้ามานี่อันตรายมากเรื่องนี้